คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ซึ่งเป็นอุบัติเหตุสลดกันหน่อยนะครับ
มีคู่สามีภรรยาเขาก็ขี่จักรยานไปออกกำลังกายนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ทำให้ภรรยาเขาเสียชีวิตเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนเลี่ยงเมือง สามห้าเจ็ด พื้นที่บ้านดอนโพหมู่ หก ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สภาพนั้นฝากระโปรงยุบลงไปนะห่างออกไปเล็กน้อยพบผู้เสียชีวิตคือนางสมปองขวัญแพรอายุ หกสิบหก ปี ศีรษะด้านหลังเนี่ยแตกเลยครับมีเลือดไหลออกมา
ส่วนที่บริเวณหน้าผากก็ยุบแล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายอีกหลายแห่ง
ขณะที่ทางด้านของนายบัณฑิตวงศรอายุ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะก็ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
จากการสอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าก่อนที่เกิดเหตุนายบัณฑิตนั้นกำลังขับรถกระบะมุ่งหน้ากลับบ้าน
หลังจากไปส่งของให้กับลูกค้าเสร็จแล้วพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
นางสมปองขี่รถจักรยานยนต์อยู่กับขออภัยฮะขี่รถจักรยานอยู่กับสามี โดยที่สามีเนี่ยขี่จักรยานนำหน้าไปก่อน
จากนั้นนายบัณฑิตขับรถกระบะมาด้วยความเร็วแล้วไม่ทันสังเกตว่ามีรถจักรยานของนางสมปอง ขี่อยู่
พุ่งชนเข้าไปอย่างจังทำให้ร่างของนางสมปองนั้นกระเด็นไปไกลกว่ายี่สิบเมตร
ก่อนจะตกลงไปกระแทกพื้นถนนอย่างแรงจนเป็นเหตุทำให้เสียชีวิต
ส่วนรถจักรยานของนางสมปองขาดเป็นสองท่อนคุณผู้ชม
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวคนขับรถกระบะคือนายบัณฑิตนั้นไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สามีนั่งร้องไห้ร้องห่มเสียใจคือไปขี่รถเล่นกันไม่คิดว่าจะมาเป็นแบบนี้นะครับ

ชนแรงมากจริงก็ช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยนะคะเวลาใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะ